ไปที่สตูนกันต่อเดี๋ยวจะพาไปงานอะไร
เขาจัดงานรักคลองรักป่ารักหอยขาว
งานนี้โอ้โหแข่งกันทำกับข้าวจากหอยขาว
ว้าว
โอ้โหอิจฉาอยากกินหอยขาว
ขาวแน่น

นี่ไงขอดูหน่อยหอยขาวมันเป็นยังไง

ล้าย เอออารมณ์ประมาณนั้นเลยน้องใบตอง หอยตลับ
แต่งานนี้ก่อนที่จะไปดูเรื่องของที่มาที่ไปของหอยขาว
มาดูความสามารถของแต่ละทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน

งานนี้มาตั้งยี่สิบสองทีมนะน้องใบตองนะ
หอยที่หามาได้เนี่ยเขาบอกว่างานนี้ต้องทำให้อร่อยทำให้ดี
มีเวลาปรุงอาหารแค่สามสิบ
นาทีและ เต้นไปแล้วยี่สิบนาที
ใช่มีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเต้นไปแล้วยี่สิบนาที

แล้วก็ส่งตัวแทนที่มาทำอาหารแค่สามคน

เต้นเชียร์ให้กำลังใจสิครับน้องใบตองครับ

กิน
เรื่องของเรื่องเมื่อเริ่มจับเวลาแล้วแต่ละทีมก็โชว์ลีลา
สปาเกตตี้ ส้มตำอันนี้น่าจะลาบ เมื่อกี้มีส้มตำอะ
เอาจริงกรรมการในงานนี้หนักใจมาก
แต่ก็ต้องหาผู้ชนะใช่ไหมล่ะ

เอางี้ผู้ชนะในคราวนี้ตัดสินจาก
จากอะไรไป ลองฟังเสียงจากกรรมการเลยครับ จากอาหาร มีปริมาณเพียงพอกับกรรมการ อันนี้แหละค่ะถูกใจมาก ไม่ขี้เหนียว บรรจบที่ ตรงนี้ อ๋อกติกาการตัดสินก็คืออาหารต้องเพียงพอต่อกรรมการ
ติมัน มันเท่ากันเอาว่าง่ายๆมันเบียดอะ ลีลาก็เก่งทุกคน เก่งทุกคน ลีลาก็ดีดูกว่าจะเสิร์ฟได้อะ งั้นงั้นเน้นปริมาณแล้วกัน ง่ายดีไม่รู้จะตัดสินยังไง ทีมไหนให้เยอะชนะ
ไปเลย แต่อย่างนี้แล้ว
เขาไม่ได้ตั้งใจจะมาเอาแพ้เอาชนะกันหรอกครับ

ถูกต้องเอามาสนุกสนานแล้วก็ประชาสัมพันธ์เนาะ
เพราะฉะนั้นไปดูเรื่องของที่มาที่ไปของหอยขาวกันหน่อย

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยหอยขาวที่เนี่ยเขาเป็นหอยที่เขาอนุรักษ์กันเอาไว้ตามโครงการรักคลองรักปลา
เอาไปรักป่ารักหอยขาวประจำปี

นี่คือช่วงที่เหล่าบรรดาจิตอาสาแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะฮะลงเรือไปเพื่อจะไปร่วมกันหาหอยขาว

เรียกได้ว่าร่วมด้วยช่วยกันหาจริงเขาไม่อยากใช้อุปกรณ์เยอะไม่งั้นเดี๋ยวมันหอยมันศูนย์พันจับมาเยอะมากเกินไปมันไม่ปล่อยให้หอยมันได้เติบโตเลยไง

แล้วอยากเห็นหอยออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวจะได้ดูนะ

ใหญ่จริงเดี๋ยวจะได้ดูกันนะแบบนี้

อยากกินน่ะแบบเป็นผัด
ผัดอะไรดีผัดพริกเผา

ว่าจะหอยอะไรเอาไปผัดพริกเผาคืออร่อยแล้ว โอ้โห อร่อยเลย